เขาบอกกรุงเทพเนี่ยบางจุดนะ

งั้นดูกันหน่อยเขาบอกว่าที่ยอดดอยถนนนี้ก็โอ้โหสิบเอ็ดองศาแล้วนะ

ตุนิยมวิทยาค่ะออกประกาศฉบับที่เก้านะคะ
เรื่องของพายุเซินกาล่าสุดตอนนี้อ่อนกำลังลงนะคะ

ปกคลุมบริเวณนะคะแขวงเซกองประเทศลาวแล้ว
แล้วก็ยังส่งผลให้ภาคอีสานภาคกลาง
รวมทั้งกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลรวมไปถึงภาคตะวันออก
มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ

โดยอากาศจะเริ่มเย็นลงประกอบกับมีฝนโปรยลงมาเล็กน้อย

อากาศจะเย็นมากในตอนเช้านะคะ
แล้วก็จะมีฝนประมาณสัก สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ตั้งแต่วันนี้ย้ำ สิบหก ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ
อุณหภูมิจะเริ่มลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
ฉะนั้นช่วงนี้ใครมีเสื้อกันหนาวเรอออกมาซัก

ไม่รู้ว่าความหนาวเย็นนี้จะหนาวนาน
จนเราหาคนมากอดอุ่นทันหรือเปล่านะคะ